ชีวิตบ้างแหละเกิดอุบัติเหตุบ้างแหละโอ้โห
แฟนคลับบอกไม่ไหวแล้วต้องออกมาสู้หน่อย
จะมีใครบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าคุณอ้ำเนี่ยไม่ใช่คนบันเทิงรายแรกที่ตกเป็นเหยื่อของพวก
เขาจะเรียกว่าอะไรมือดีก็ไม่ใช่นะ

ถ้ามีความคิดแบบปราดเปลืองทำเพจแบบนี้ทำเพจดีๆสร้างสรรค์ไปไม่ดีกว่าเหรอ
ล่าสุดค่ะมีแฟนคลับของสองพระเอกสุดฮอต
อย่างเจมส์จีรายุและเวียสุกลวัฒน์ต้องใจหายใจคว่ำด้วยเหมือนกัน
หลังจากที่มีเว็บปลอมอ้างชื่อสำนักข่าวดังบอกว่า

เอาไปแอบอ้างแม่เป็นอะไรข้างหนานะ
ปล่อยข่าวลวงว่าสองหนุ่มเนี่ยประสบอุบัติเหตุได้มันโกรธแทนนี่คุณถ้าดิฉันเป็นแฟนคลับ
ที่ฉันเห็นข่าวปุ๊บอ้าวคนที่เราชอบประสบอุบัติเหตุเหรอ
น้องเวียก็โดนด้วยใช่ไหมรถคว่ำคุณเวียก็โดน
ล่าสุดของเจมส์จิถูกกุข่าวว่าขับรถหลุดโค้งภูทับเบิกตกเขารับบาดเจ็บสาหัสจ้า
แล้วก็คนที่เชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มี
แต่คนที่เชื่อเนี่ยนึกถึงใจเขาไหมแม่เสียใจนะฮะ
ขณะเดียวกันที่คุณเวียเนี่ยก็ออกบอกมาเลยนะครับ
ว่ามือกุข่าวเนี่ยทำการบ้านมาหน่อยก็ดีนะ
เป็นเหตุให้เจ้าตัวเนี่ยไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสค่ะ

เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเริ่มจะรู้ทันเพจปลอมแล้วล่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือแฟนคลับเขารู้กันว่าเวียเนี่ย
ไม่ขี่เบนท์เขาขับบิ๊กไบท์
แต่นี่เป็นสเตฟานและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
ครั้งนี้ก็บอกว่ามือดีนะปลอมเว็บไทยรัฐเนี่ย
อย่างที่บอกไงไทยรัฐดังไงก็เลยปลอมกันใหญ่
กุข่าวว่าอดีตพระเอกหนุ่มสเตฟานถูกรถชนเสียชีวิต
เสียชีวิตไม่พอใจยังดูไม่ดุเดือดคอขาดด้วยค่ะเออ

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์เองก็มีการตรวจสอบพฤติกรรมเว็บไซต์ดังกล่าวค่ะ

โดยมักจะหยิบคนดังมาอ้างว่าประสบอุบัติเหตุต่าง

พบว่ามีการนำสัญลักษณ์กากบาทให้ปิด

ก็ต้องบอกว่าทำให้ผู้จัดเว็บเนี่ย
ค่าใช้จ่ายในการโฆษณาส่วนตัวดังกล่าวนั่นเอง

คนดูกดเข้าไปดูปุ๊บเขาได้เงินนั่นเองนะ
ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดก็เป็นแบบนี้

เมื่อช่วงที่พระเอกหนุ่มอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ

มีข่าวออกมาเป็นระลอกละลอกเลยนะคะว่า

ค่ะ ยังมีกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ต่อเนื่องนะคะ